เรียลลิตี้เราหายไปไหนเมื่อกี้เห็นไหมล่ะ
คุณผู้ชมก็ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราว

ฝรั่งเศส ดีไซเนอร์ทั้งหมด ค่ะ

ที่ดังมากอยู่ในโลกนี้
เนี่ยนะเขาจะจัดแฟชั่นวีคกันในช่วงนี้เป็นแพรอปอกเต้ฟังไว้ก่อนนะ
แพรปอเต้ก็คือเสื้อโหลนี่แหละก็คือเสื้อที่กำลังใส่ใส่กันอยู่เนี่ย
มันดูฟัง เราเรียกเสื้อโหล
ก็มันทำทีเยอะทำทีเป็นแบบพันตัว
ใช่เทโรเมดถูกต้องไหมล่ะ
ไม่ใช่โอ๊ตกูตูโอ๊ตกูตูมันมีแค่ตัวเดียว
เออแล้วคุณนายชมพู่ใส่อะไร
ไม่ใช่สิอย่าเพิ่งไปถึงตรงนั้น เดี๋ยวคุณผู้ชมเขาก็ไม่เข้าใจ
ดังนั้น เนี่ยในฤดูการตอนอาทิตย์นี้นะในเดือนนี้ โอเค
เขาจะทำไว้สำหรับฤดูร้อนปีหน้านี่ไงเห็นไหมเธอเข้าใจคำนี้ไหม
ดังนั้นมันต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนดังนั้นในแต่ละปี
จะมีการทำแฟชั่นโชว์ถึงหกครั้งเพราะว่าฝรั่งเขามีตั้งสี่ฤดู
แต่ทำไมถึงหกเพราะมันจะมีขั้นระหว่างโอดกูตูก็คือเสื้อชั้นสูงเนี่ย
สมมุติว่าทำฤดูหนาวแล้วก็คั่นด้วย haute couture ทำฤดู spring summer ร้อน
หรืออะไรก็ขั้นก็คือตู้และยังมีขั้นเขาเรียกว่าเป็นขั้น ระหว่างกลาง
ระหว่าง การฤดูหนาวจะเข้ามาฤดูร้อนอย่างเงี้ยจะเป็นการงานเขาเรียกว่ารีสอร์ท
โอเคไหมในช่วงนั้นดังนั้นเนี่ยดีไซเนอร์ของฝรั่งเนี่ยเขาจะทำงานทั้งปี
เดือนทำที๓เดือนเขาจะคิดพอทำเสร็จปั๊บเขาต้องเริ่มเลย
เพื่อที่จะคิดใหม่ให้ทันสามเดือนแล้วก็ทำอีกครั้งหนึ่งดังนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยก็ได้ถูกเชิญไป
ของคนไทยเราก็ได้ถูกมีหลาย ๆ คนเซเลบหลาย ๆ คนก็ถูกเชิญไปดูแฟชั่นโชว์ที่นั่นเยอะมาก
แต่ว่าจริงเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยจะมีโชว์ประมาณ สามสี่สิบ ยี่ห้อ
แต่เพียงแต่ว่าแต่ละคนก็อาจจะถูก ให้ไปดูแต่ละบางยี่ห้อเท่านั้นเอง
อย่างลูกสาวดิฉันต้องซื้ออะไรไหมถามมา

โอเคฟังก่อนนะ การถูกดูแฟชั่นโชว์ในลักษณะแบบนี้เนี่ย
นั้นเวลานั่งดูคุณจะเห็นว่าบางคนก็จะมีกระดาษอย่างนี้
แล้วเขาก็จะติ๊กว่าอะไรยังไงเนี่ยควรจะซื้อแบบไหน
ก็เอามาขาย แล้วก็เอามาใช่ คือ สามารถได้ซื้อแบบใหม่ ก่อนคนอื่น
แล้วก็คนดังทั้งหมดทั้งปวงที่เป็นลูกค้าของยี่ห้อนั้น
เขาก็จะได้บัตรนะได้บัตรสำหรับให้ไปดูโชว์อย่างนี้ด้วย
ไว้สำหรับแบบว่าคนดังๆที่อยู่ในประเทศของเธออะ เอามาสิ โอ เคไหม อ๋ อ
นั่นแหละเขาก็จะไปคัดเอาในบ้านเราเนี่ยเขาก็จะไปคัดเอาว่าจะเอาใครไป
ดังนั้นเราก็จะไม่รู้ว่าเขาจะซื้อมากน้อยแค่ไหนหรืออาจจะเป็นแบบเพื่อนกัน
ฉันให้เธอไปอะไรอย่างนี้เป็นต้น ลึกซึ้งไหม
เคลียร์ไหมเคลียร์ไหม ดังนั้นจะได้ไม่ต้องมาเมาส์มอยแบบนู่นนี่
และดังนั้นเนี่ยในแต่ละคน ในแต่ละคนที่ไปอะอย่างอย่างชมพู่เนี่ย
ก็เช่นกันเขาจะต้องมีที่นั่งอยู่ แล้ว เข้าใจ คำนี้ไหมแต่ณที่นั่งอย่างนี้เนี่ยนะมาแล้ว อ๋อ เชิญไปตลอด
แต่อาจจะเริ่มต้นเนี่ยนั่งข้างหลังต่อไปเนี่ยตนเป็นคุ้นเคยก็อาจจะได้นั่งข้างหน้าแค่นั้น
เขาก็จะไปติดต่อเสื้อผ้าของยี่ห้อต่างเอาไว้เพื่อให้ใส่
จำเอาไว้นะว่าคนที่ไปดูในลักษณะแบบนี้เขาจะมีการสปอนเซอร์ให้
เขาจะแบบว่าให้แต่งตัวกันไปเองไปดูชุดของลูกสาวฉันดีกว่า
ก็ลุคนี้ ที่ตอนแรกมันเป็นกระโปรงใช่ไหมแล้วนางดึงขึ้นมาเป็นเป็นนี่หรือเปล่า เป็นเกาะ
อันต่อไปทะแดน นี่ก็เป็นในลักษณะแบบนี้
แซด หนูชอบแบรนด์นี้มาก

นี่ชุดนี้ ก็คืออันนี้เป็น

เสื้อผ้าแบบนี้เขามีไว้สำหรับเป็นเพลส

คือเวลาเราจะทำเสื้อผ้าเนี่ยนะ

เวลาพอทำเสร็จปั๊บเสื้อทั้งหมดเนี่ย

ก็จะเอาไปโชว์ต่ออีกประเทศหนึ่งอะไรก็แล้ว

แล้วก็จะเอาเสื้อผ้าพวกนี้ไปเวียนถ่าย
ลงตามแมกกาซีนต่างทั่วโลก
แล้วก็ตีกลับมาไว้ที่เดิม

ดาราคนไหนอยากจะยืมนู่นนี่นั่นมา

และเขาก็จะเก็บของเขากลับไปอยู่อย่างนี้
แล้วก็สุดท้ายก็เข้าไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์